ที่ผ่านมาตำรวจต้องไปปิดล้อมบ้านหลังหนึ่ง
ใช้เวลาอยู่หกชั่วโมงนะฮะแล้วก็จับกลุ่มตัว
ผู้ชายที่คลุมคลั่งได้ก่อนที่จะก่อเหตุเนี่ย
ที่มาต้องมาอยู่ในบ้านแล้วก็มาปิดล้อมแล้วก็
เอาตัวกันเนี่ยคือไปยิงใส่ตำรวจมานะฮะ
จนตำรวจบาดเจ็บนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ต้องมาทั้งหน่วยสวาสตร์ทั้งหน่วยปฏิบัติการพิเศษนะครับเนื่องจากผู้ก่อเหตุมีอาวุธปืนนะฮะ แล้วไปหลบอยู่ในบ้านนะครับ
เกลี้ยกล่อมเจรจาอยู่หกชั่วโมงไม่ออกมาต้องบุกเข้าไปนะครับ

ในแบล็คอายุยี่สิบแปดปีนี่ฮะเจ้าหน้าที่เข้าไปควบคุมตัวนะครับ
บ้านพักอยู่ที่ตำบลสาราแดงอำเภอบังน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเซาครับ
ก่อนหน้านี้ไปก่อเหตุยิงใส่รถสายตรวจของเจ้าหน้าที่
ทำให้ดาบตำรวจนรงศักดิ์ลงสุวรรณพบหมู่งานป้องกันและปราบ
รามสพบังน้ำเปรี้ยวบาดเจ็บนะครับถูกยิงกระสุนเนี่ยเข้าต้นขาขวานะฮะ
แล้วก็หนีมาหลบซ่อนตัวอยู่ในบ้านตำรวจเนี่ยปิดล้อมอยู่หกชั่วโมงกว่า
สุดท้ายไม่ออกมาก็เลยบุกเข้าไปควบคุมตัว
นี่สามทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะพลโนตรีนันทวุฒิสุวรรณละออง
ภูมิครับการตำรวจภูทรจังหวัดฉะเชิงเซาเนี่ย
มาบัญชาการสถานการณ์ด้วยตัวเองเลยนะฮะเพราะถือว่าอุกอาจมากคนที่ก่อเหตุนะครับ
นี่คุมตัวได้แล้วนะครับ คือตำรวจเนี่ยได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะฮะ
ก่อนที่จะมาคุมตัวคนก่อเหตุที่บ้านเนี่ยตำรวจได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งพกปืนไปนั่งอยู่ที่ร้านค้าในระแวกพื้นที่ของชาวบ้านเขา
เป็นพื้นที่ชุมชน ชุดสืบสวนกับสายตรวจก็ไปกันหกนายนะ
คนร้ายเนี่ยขับรถยนต์มาพอเห็นตำรวจ ยิงใส่รถตำรวจก่อนเลยสองนัด
กระสุนเนี่ยโดนดาบตำรวจนรงศักดิ์เข้าที่ต้นขาขวาบาดเจ็บ
อีกคนนึงเนี่ย ถูกกระสุนปืนเนี่ยเป็นลักษณะ ยิงเข้าไปแล้วไปถูกซองปืน
ก็เลยไม่ได้รับอันตรายโชคดีมาก
ส่วนนี้คือดาบนรงศักดิ์นะครับที่ถูกยิงบาดเจ็บ
คนร้ายยิงใส่รถตำรวจแล้ว ก็ขับรถหนีไป
ซึ่งก็ขับมาที่บ้านพักของตัวเอง
ตำรวจก็ขับไล่ตามมาแล้วก็มาปิดล้อมอยู่หกชั่วโมง
แล้วก็เข้าไปเอาตัวออกมานะฮะ
คือตำรวจเนี่ยมีนายหนึ่งที่ถูกยิงแต่ว่าไปโดนซองปืน
จังหวะที่เดินทางไปถึงจุดเกิดเหตุที่ชาวบ้านแจ้งมาเนี่ย
ผู้ก่อเหตุชักปืนขึ้นมายิงใส่ทันทีนะครับกระสุนเนี่ยทะลุประตู
ฝั่งขวาก็คือฝั่งของตำรวจที่ขับรถอยู่ค่ะนะทะลุมาถูกซอง
ปืน แล้วกระสุนฉลับไปโดนต้นขาขวาของดาบนรงศักดิ์บาดเจ็บ
ฮะ ผู้ต้องหา แล้วเขายิง ครับผม ขับผ่านรถ ครับผม ผู้ต้องหา แล้ว
เขายิงเข้าตรงไหนพี่อ่าเขายิงเข้าที่ข้างประตูรถฝั่ง
ฝั่งคนขับฝั่งคนขับแล้วโดนโดนตรงไหนโดนตรงเนี้ยโดนตรง
แต่ไม่เข้า ไม่เข้าครับโดนปืนครับ โดนปืน ครับ
ครับแค่ช้ำครับช้ำครับโดนแรงกระแทกครับไม่รู้ว่าเข้ามา
ยังไงครับ วันนี้ชุดพิสูจน์หลักฐานก็ไปตรวจสอบเรื่องของ
หลักฐานแวดล้อมต่างๆนะครับ มีรถอยู่สามคันนะฮะคันหนึ่ง
คือรถของคนร้ายคันหนึ่งคือรถของสายตรวจ นี่ฮะรู้
กระสุนรถของสายตรวจเนี่ยยิงปุ้งเข้ามานี่เห็นไหม อืม คือ
พลขับเนี่ย กระสุนเนี่ยทะลุประตูไปโดนซองปืน แล้ว ค่ะ
ฉลับไปโดนดาบตำรวจที่นั่งอยู่ด้วยกันนะฮะเข้าต้นขา
ขวานะฮะ อีกคันหนึ่งเป็นรถของชุดสืบสวนนะครับ นี่ฮะ เหตุ
การนี้เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับมันเกิดขึ้นช่วงสองทุ่ม
เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ผู้ต้องหาก่อเหตุยิงตำรวจแล้วก็
ขับรถหนีมาซ่อนตัวในบ้านพักมีอาวุธปืนด้วยตำรวจพยายาม
เกลี้ยกล่อมไม่เป็นผลโทรเรียกพ่อกับแม่ผู้ต้องหาให้มา
เกลี้ยกล่อมนะฮะ คือที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ที่ บางน้ำ ค่ะ
เปรี้ยวฉะเชิงเซานะ พ่อกับแม่ของนายนัทวิทย์หรือว่าใน
แบล็คเนี่ยอยู่กบินบุรีปราจีนบุรีนะฮะ ตำรวจนี่ฮะ ต้อง
โทรเรียกพ่อกับแม่บอกต้องมาที่บ้านแล้ว ตั้งแต่สองทุ่ม
แล้วหนีมาเนี่ย พ่อกับแม่มาถึงเที่ยงคืนได้ ให้ข้อมูล
บอกว่าลูกชายเนี่ยมีอาการทางจิตนะป่วยจิตเวทตำรวจ
บอกไม่เป็นไรไปเกลี้ยกล่อมก่อนบอกให้ลูกเนี่ยวาง
ปืนแล้วออกมาแต่ไม่เป็นผลนะฮะ คือแล้ว แล้วพ่อกับแม่
เขาบอกว่ายังไงนะเขาบอกว่าขอให้ลูกชายเขาได้นอน
พักผ่อนก่อนได้ไหมเดี๋ยวตอนเช้าจะพาไปมอบตัว
ให้นอนพักก่อน ใช่ ตำรวจบอกนี่ ลูกแม่เนี่ยพกปืนไปนั่ง
ในชุมชนแล้วยิงตำรวจเจ็บมานายหนึ่งนะ จะมาขอนอน
พักผ่อนก่อน ตำรวจบอกไม่ได้แล้วโอ้โหแล้วมีปงมีปืนในบ้าน
พ่อกับแม่เกิดจะไปอยู่กับลูกชายแล้วนอนพักผ่อนก่อนเช้า
พามามอบตัวเนี่ยพ่อกับแม่ไว้ใจลูกชายตัวเองเหรอ ค่ะ
เกิดตัวเองโดนอะไรขึ้นมาทำยังไงก็เลยปรับแผนกันใหม่นะครับ
ก็ต้องมีชุดสวาสตร์มามีชุดปฏิบัติการพิเศษมานะ
อาวุธครบมือจนตีสองพ่อกับแม่บอก
งั้นเดี๋ยวขอคุยกับลูกชายอีกรอบนึงก็ไม่เป็นผลอีก
ตีสามตำรวจเอาน้ำนะน้ำดื่มผสมยานอนหลับให้พ่อกับแม่
บอกเอาไปให้ลูกชายดื่มหน่อย เผื่อจะคล้อยหลับไป
ลูกชายก็ดื่มนะฮะพ่อกับแม่เอาน้ำไปให้ลูกดื่มนะฮะ
ดื่มแล้วก็แบบเริ่มคล้อยหลับแล้ว
ตำรวจก็เลยบุกเข้าไปจับกลุ่มตัวชาร์จตัวมาได้

คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ที่ลงไป
พื้นที่จุดเกิดเหตุเนี่ยไปที่ซอยแปดนะฮะ
ถนนสารแดงสิบเอ็ดซอยแปดตะบนสารแดงอำเภอบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเซานะครับ
บ้านพักของญาติของผู้ต้องหาเนี่ยผู้ต้องหาจะมาอาศัยอยู่ที่นี่เป็นครั้งคราว นะ
ปกติจะอยู่กับพ่อกับแม่ที่กะบินบุรีปราจีนบุรี
แต่รอบนี้มาอยู่ได้สองสามวันแล้วเมื่อคืนก่อเหตุซะแล้ว
วันนี้ญาติก็คือญาติบอกก็โกรธแค้นเหมือนกันนะ
ที่ตำรวจมาทำกับหลานชายแบบนี้ป้าของผู้ต้องหาให้ข้อมูลบอกว่า
หลานชายมีอาการทางจิตรักษาตัวมานานแล้ว
ที่ก่อเหตุเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจเขาคุ้มคลั่ง
คุ้มคลั่งเป็นบางครั้งแต่ไม่เคยสร้างปัญหาให้กับใคร
คือตอนนี้ญาติเนี่ยตั้งใจกันว่าอยากให้หลานเนี่ย
ได้ส่งไปบำบัดไปรักษาให้หายดี
วางแผนให้ตำรวจจะมารับตัวไปอยู่แล้ว
แต่หลานชายเนี่ยเป็นคนที่เห็นตำรวจไม่ได้
เห็นตำรวจทีไรเนี่ย เขาจะหลอนอะไรประมาณอย่างนี้

ก็ขอความเป็นธรรมให้หลานนั่นแหละ

แต่ไอ้ผู้ใหญ่บ้านมีผู้ใหญ่บ้านกับน้องชายนี่แหละ
เขาบอกว่าเขาเรียกตำรวจให้มาเอาไปเฉย
แต่แล้วทำไมกลายเป็นหนังคนละม้วน
กลายเป็นมาจับหลานแบบนี้มาไล่ยิงหลานแบบนี้ได้ยังไง
คือหลานเราไม่ได้ไปยิงตำรวจเปล่า

อยู่เฉยนี่แหละจะเอาไปบำบัดเฉยอะค่ะคุณ
โอ้โหนี่อันนี้มุมของป้าเขานะ
แต่ป้าหลานป้าเนี่ยพกปืนไปนั่งอยู่ในชุมชน

แต่ป้าบอกหลานเนี่ยเห็นตำรวจไม่ได้เห็นตำรวจทีไรหลอนทุกที
แต่พอเห็นตำรวจเมื่อวานไม่ใช่แค่หลอนไง
ยิงใส่ตำรวจเขาเจ็บไปนายหนึ่งอะ
กระสุนทะลุประตูรถเลยอะ
ส่วนลุงนะฮะลุงของนายนัทวิทย์นะ

หลานชายผมไปทำอะไรผิดนักหนา
ตำรวจเนี่ยบุกมาที่บ้านกันร้อยสองร้อยคนเยอะแยะอะไรขนาดนี้
หลานเขาเนี่ยปกติก็อยู่แบบนี้นี่แหละนะ

กลายเป็นว่าตอนนี้เหตุการณ์เลยพลิกเลย
กลายเป็นว่าหลานชายเนี่ยตกเป็นผู้ต้องหา
แล้วมาบอกว่ามีคนไปแจ้งเหตุว่า
มีเหตุทะเลาะวิวาสมีเหตุพกปืน
กลายเป็นอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
ลุงเขาบอกลุงเขาแม่แคลงใจมาก
วางแผนจะมารวบตัวเอาไว้

เนี่ยทะเลาะวิวาสกันกินเหล้ามีคนแจ้งไป

น้ำเกินกว่าเหตุมายกหัวเป็นสองร้อยไม่ใช่อะ
คนไม่ได้ไปฆ่าใครตายเลยทำไมมาเยอะขนาดนี้
ไล่ยิงเขาก่อนเขาก็ต้องยิงสู้ดิ
อยู่ดีไปยิงเขาทำไมอะ
ก็เป็นสิทธิ์ของญาตินะที่เขาจะสงสัยหรือว่าติดใจนะครับ

พันตำรวจเอกประสาทพรศรีสุโขภูมิกับการสพบางน้ำเปรี้ยว
ท่านยืนยันนะครับบอกว่าปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่เนี่ย
ทำตามยุทธวิธีอย่างถูกต้องทุกอย่าง
แล้วก็ต้องการรักษาชีวิตทั้งของผู้ต้องหาแล้วก็ของตำรวจชุดจับกลุ่มด้วย

อาการของดาบตำรวจนรงศักดิ์ตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้ว
แต่ยังต้องอยู่โรงพยาบาลนะครับที่ถูกยิงเข้าไป
แล้วตำรวจแจ้งข้อหาพยายามฆ่าเจ้าพนักงานแล้วก็เรื่องของการยิงปืน
กับการพกอาวุธการพาอาวุธและการเสพยาเสพติดกับตัวผู้ก่อเหตุด้วย
ตอนนี้ตัวผู้ต้องหายังไม่สามารถให้การอะไรได้
เพราะว่ายังเบลอยังพูดจาไม่รู้เรื่อง
เจ้าตัวอ้างว่าไม่ได้นอนมาหกวันนะวันนี้ตลอดทั้งวันยังเอาตัวมาสอบไม่ได้
เพราะว่าหลับอยู่ในห้องคุมตัวผู้ต้องหา

แต่แหม่คือ คือญาติญาติเนี่ยจะลุงจะป้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยบอกว่า แต่ละอย่าง
เนี่ยหลานชายเนี่ยผมจะพาไปบำบัดอยู่แล้วปกติก็คุ้มคลั่งบ้างเป็นบางเวลา
คือถ้ารักหลานจริงเนี่ยต้องพาไปบำบัดตั้งนานแล้ว
เอานี่ฮะโอ้โหเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น